เรื่องของพนันออนไลน์ มา
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตที่ออกมาเดินหน้าแฉเรื่องทุนจีนสีเทา
ผมก็เชิญมาคุยด้วยหลายครั้งที่เปิดปากกับภาคภูมิ
คุณชูวิทย์บอกผมตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน
บอกจบเรื่องทุนจีนสีเทาแล้วเนี่ย

แต่ละเรื่องนี่เปิดมาใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วไปเกี่ยวอะไรยังไงกับคุณน็อตกองสลากพลัสเขา

เพราะคุณน็อตนี่เมื่อวานนี้เขาก็ไปตรวจที่สำนักงานอยู่ใช่ไหม

บอกว่านี่คือแก๊งพนันออนไลน์ที่กำลังจัดการกับพวกบัญชีม้าก็คือรับจ้างเปิดบัญชี

โทษนะคะนี่นึกว่าดูหนังย้อนยุคที่แบบเป็นยุคสมัยโบยตีกันอะ

คนที่ใช้ไม้กระหน่ำตีเขาเนี่ยนะ
เป็นลูกน้องของนายลอลิง
ลูกชายของจ่ามอม้าที่เป็นนายบ่อนใหญ่ย่านปิ่นเกล้า

สาเหตุก็คือคนที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เป็นพวกรับจ้างเปิดบัญชีม้าให้เว็บพนันออนไลน์

คือถ้าฟังเสียงในคลิปจะมีเสียงเด็กร้องด้วยนะฮะ

คุณชูวิทย์บอกมันเกิดขึ้นประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
เดี๋ยวจะไปขยายผลในการจัดการต่อ
โอ้โห แต่คุณชูวิทย์ บอกว่าอย่างนี้ฮะ
พนันออนไลน์เนี่ยมันหนักกว่าบ่อนพนันทั่วไปนะ

พวกที่ไปเปิดเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
โอ้โหคนที่เข้าไปเล่นเนี่ยเล่นได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

อย่างที่ถูกจับกลุ่มไปล่าสุด
ที่เป็นสามีของดาราอดีตดาราช่องเจ็ดอะ

ที่เป็นคนที่ไปเล่นกับเขาเป็นลูกคงลูกค้าเนี่ย

แล้วเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงมีทุกรูปแบบ
แต่บ่อนพนันทั่วไปที่ไปไล่จับตามตึก
ตามท้องไร่ท้องนาตามซอกตามมุมตามตลาดเนี่ย

มีแก๊งคอร์เซ็นเตอร์มีเว็บพนันออนไลน์มียาเสพติดมีอะไรต่างนานา
สุดท้ายไปจบที่บัญชีม้าเพราะต้องมีคนรับจ้างเปิดบัญชีม้าใช่ไหม
พวกนี้ถึงจะเอาเงินไปเข้าบัญชีม้าแล้วถึงจะโอนออกไปอีกทีนึง
นั่นคือหนึ่งของวิธีการของแก๊งพนันออนไลน์ที่ไปจัดการกับพวกเปิดบัญชีม้าแล้วไปบิดเงินเขา
นี่คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณชูวิทย์นะฮะ
คุณชูวิทย์บอกว่าบัญชีม้ากับเว็บพนันออนไลน์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกัน
แล้วมันไปพันถึงกองสลากพลัสยังไง
คุณชูวิทย์บอกว่าจุดเชื่อมโยงของเรื่องนี้ก็คือ
ในเฟย์ในคลิปนะฮะในคลิปคุณชูวิทย์บอกคือในเฟย์นะฮะ
คนถือไม้เป็นลูกน้องของในลุกที่ทำบ่อนพนันออนไลน์
แล้วมีแคทเชียร์เช็คอยู่สองฉบับ มูลค่า ห้าสิบสาม ล้านบาท
และต้องไปชี้แจงที่มาที่ไปของเงินให้ได้
คุณน็อตเองก็ไปชี้แจงแล้วแล้วก็บอกเบื้องต้นเอาไว้
ตอนให้สัมภาษณ์หรือว่าแถลงข่าว
บอกว่าตอนที่เขาต้องการหาเงินลงทุนบางทีเขาก็ไม่รู้หรอก
ว่าไอ้กลุ่มพวกนี้หรือว่าคนที่เข้ามาร่วมลงทุนด้วยเนี่ย

ใช่ค่ะเขาบอกเขาโง่เองแหละที่เขาเชื่อใจคนไวไปหน่อย
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าก็ต้องหาหลักฐาน

ไม่ใช่แค่เส้นทางห้าสิบสามล้าน

มันมีถึงสามสิบเก้าเส้นทางมูลค่าเนี่ยคุณชูวิทย์บอกน่าจะเป็นพันล้านบาทซะละมั้ง

คุณชูวิทย์บอกว่าธุรกิจถ้าเอาทางทางกองสลากพลัสก่อนนะ

มีหลายหน่วยงานหลายข้อหาเหลือเกิน

คุณชูวิทย์บอกไอ้ธุรกิจค้าสลากเนี่ย
มันเป็นธุรกิจที่ผูกขาดโดยรัฐมานาน

ทีนี้พอมามีธุรกิจสลากออนไลน์โดยเฉพาะกองสลากพลัส
ที่เจริญเติบโตในธุรกิจแขนงนี้อย่างรวดเร็วเนี่ย
มันทำให้ธุรกิจทางฝั่งของรัฐเนี่ยมันลดลง

แล้วการเดินเพียงลำพังของคุณน็อตอย่างโดดเด่น

สุดท้ายเนี่ยมันจะล้มแน่
เพราะต้องต่อสู้กับอีกหลายคนหลายหน่วยงานเหลือเกิน
ผมถ้าว่าแล้วท้ายสุดเนี่ย คุณน็อตคงจะล้ม นะฮะ
เหตุผลก็เพราะว่าคุณน็อตไม่มีผู้ใหญ่ที่จะสนับสนุน
คุณน็อตอาจจะมีทีมที่ปรึกษาดีมีทีมกฎหมายดี
แต่แน่นอนว่าคุณน็อตเนี่ยจะต้องต่อสู้กับ สรรพากรใช่ไหม
ส่วนเรื่องของพนันออนไลน์นะครับคุณชูวิทย์บอกว่า
กลุ่มคนที่ทำพนันออนไลน์ส่วนมากก็คือคนรุ่นใหม่นะครับ
อายุไม่มากเพราะเขามีความรู้ด้านนี้
ก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนทำเว็บพนันออนไลน์
ซึ่งแน่นอนว่าฐานที่ตั้งเว็บจะอยู่ต่างประเทศ
เรียกว่าทำกันอย่างเป็นร่ำเป็นสรรแล้วก็ร่ำรวย
เพราะว่าสามารถเปิดบ่อนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
คนจะเข้ามาเล่นกี่หมื่นกี่แสนคนก็ได้

ทีนี้พอได้เงินมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องหาทาง
เอาเงินเนี่ยไปทำให้ถูกกฎหมาย

บางคนก็เอาเงินจากพนันออนไลน์
ลงทุนกับธุรกิจสตาร์ทอัพนะฮะผ่านนอมินี
ซึ่งผู้ที่ทำธุรกิจสตาร์ทอัพบางราย

คนที่มาร่วมลงทุนหรือว่าเอาเงินมาทำอะไรต่าง

เงินได้มาจากไหนผิดกฎหมายหรือไม่
คนที่อยู่ในวงการพนันออนไลน์ที่คุณชูวิทย์ยกตัวอย่างชื่อนะฮะ

ทำพนันออนไลน์มาสิบปีกว่าแล้ว

เวลาลงทุนใช้นอมินีเข้าไปลงทุนกับธุรกิจต่าง
ทีนี้พอทำเงินได้เนี่ยเดือนนึงได้เยอะด้วยนะฮะ
คุณชูวิทย์บอกหลักต่ำก็เป็นร้อยล้าน
กลุ่มคนที่อยู่ในแวดวงพนันออนไลน์จะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ก็อย่างเช่นเอาไปซื้อรถหรู เอาไปซื้อนาฬิการูซื้อของแบรนด์เนมเพื่อ
เป็นของสะสมเอาไว้ แล้วเวลาจะใช้เงินก็เอาของพวกนี้ไปขาย มันก็เหมือนเป็นการฟอกเงินไปในตัว ถามว่าทำไมเจ้าหน้าที่รัฐไม่ปราบปราม ลงทุนกับเราถามมาถ้าเกิด เช่น
คุณชูวิทย์บอกว่าแน่นอนว่าธุรกิจพวกนี้เนี่ยยังไงก็ไม่พ้นสายตาของเจ้าหน้าที่หรอก
มัน เตะตาเจ้าหน้าที่แน่ๆแต่เจ้าหน้าที่ เขาจะใช้วิธี การขุนให้อ้วน ขุนให้ อ้วนหรือว่า ปล่อยเอาไว้ก่อน นะฮะ เป็นชื่อของใครต่อใครซึ่งเป็นล้วนแต่เป็นเจ้าพ่อบ่อนออนไลน์ทั้งนั้นนะฮะ ทีนี้วิธีการเนี่ยคุณน็อตอาจ
แล้วพอได้ที่แล้วเนี่ยก็จะไปบุกจับ พอถูกจับ ก็จะมีการเรียกรับ
หรือว่ารีดเงินแทนการดำเนินคดี นี่ข้อมูลจากคุณชูวิทย์นะครับ
ต้องเข้าใจว่าพวกนี้เนี่ยถูกจับมาเยอะและถูกรีด ไม่ได้ถูกจับไปเข้าคุกหรือไปอะไรนะ ถูกรีด
การถูกรีดก็คือคุณต้องจัดส่งรายเดือนก็แบบเดียวกับบ่อน บ่อนที่เป็นตัวจริงๆอะก็คือทุกเดือนคุณต้องส่งระดับนี้คุณต้องส่งเท่าไหร่
ระดับสูงขึ้นไปคุณต้องส่งเท่าไหร่ ดังนั้น กลุ่มพนันออนไลน์พวกนี้จะรู้จักตำรวจดี นี่เรื่องพนันออนไลน์นะฮะที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปงล่าสุดนะครับต่อจาก ทุนจีนสีเทาใช่ค่ะ